เป็นประธานแถลงข่าวจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา

รวมทั้งจักรยานสุพรรณหันศานะครับ
ชูศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้ขับรถยนต์และผู้รักการปั่นจักรยาน
ซึ่งจะได้สัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวและธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
การแข่งขันมี สอง ประเภท คือแรลลี่รถยนต์ใช้เส้นทางใน สี่ จังหวัดภาคกลางตอนล่าง
ประกอบไปด้วยจังหวัดนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีและสิ้นสุดที่สุพรรณบุรี
ระยะทางรวม เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แข่งกันวันที่ สิบสองถึงสิบหก กันยายน
ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับคือการแข่งขันแรลลี่จักรยานระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร
แข่งขันวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ